คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่แม่คนนึงนะคะที่สกลนครไปแจ้งความไว้ว่าลูกสาวหายตัวไปสิบวัน
ติดต่อลูกไม่ได้เลยคือบ้านอยู่สกลนครลูกมาทำงานที่แถวรัฐพร้าวกรุงเทพ
ลูกขาดการติดต่อไปหาตัวไม่เจอเลยจนแม่ตามมาถึงกรุงเทพก็ยังติดต่อไม่ได้หายไปสิบวัน
ล่าสุดเจอตัวแล้วค่ะตำรวจประสานกันวุ่นไปหมดเลยข้ามจังหวัดสุดท้ายไปเจอลูกอยู่เชียงใหม่นะคะ
เนี่ยค่ะนางหนูเพียรปู่ทาสวมเสื้อ
เห็นไหมที่กำลังกอดหอมนี่นะคะ

ก็โผล่เข้ากอดลูกสาวนางสุพัตราปูทา

ร้องไห้กันทั้งคู่เลยทั้งแม่ทั้งลูกนั่นแหละ
หลังจากที่ เนี่ยได้เจอหน้าลูกที่หายไปนานกว่าสิบวันนะคะ
เนี่ยคนนี้เนี่ยวินาทีที่แม่ลูกกอดกันนะ
ตำรวจสพช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่เขาประสานนะคะ
ให้นางหนูเพียรผู้เป็นแม่แล้วก็ญาติญาติเดินทางไปพร้อมกัน
ไปที่ร้านสะดวกซื้อย่านถนนสุกเกษม
ก่อนหน้านี้แม่ของนางสาวสุพัตราเนี่ยนะคะ
ไปหาลูกสาวที่หอพักแห่งหนึ่งย่านลาดพร้าวกรุงเทพ

ไปถึงหอพักไม่เจอตัวลูก
พยายามโทรศัพท์หาลูกติดต่อไม่ได้เลย
แม่ใจไม่ดีแล้วค่ะเลยรีบไปแจ้งความบุคคลศูนย์หายไว้ที่สนโชคชัยเป็นหลักฐาน

ตำรวจสนโชคชัยก็พยายามตามหาให้คุณแม่นะคะ
แล้วไปเจอเบาะแสว่านางสาวสุพัตราลูกสาวแม่เนี่ย
มีการเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นู่นแน่
ก็ประสานตำรวจสพช้างเผื่อให้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดหน่อยซิ
กระทั่งเย็นวันที่สิบหกสิงหาคมค่ะ
กล้องวงจรปิดหน้าร้านสะดวกซื้อย่านถนนสุกเกษมที่เชียงใหม่เนี่ย
ก็เลยมีการประสานไปทางสนโชคชัยอีกครั้งหนึ่งว่าอะน่าจะเจอตัวแล้วล่ะ
กระทั่งเช้าวันนี้แหละค่ะตำรวจสพช้างเผือกเขาก็ตามจนเจอว่านางสาวสุพัตราเนี่ยอาศัยอยู่ในระแวกนั้น
ก็เลยเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้ออีกครั้งแล้วคราวนี้ประสานให้แม่ขึ้นมาที่เชียงใหม่
ญาติขึ้นมาที่เชียงใหม่มาเจอลูก เบื้องต้นแม่ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่กับผู้สื่อข่าวบอกว่า
กังวลใจเพราะว่าติดต่อลูกไม่ได้เลยแล้วลูกก็ไม่อยู่ที่หอพักด้วยไม่รู้ว่าลูกไปไหน
ขอความช่วยเหลือกับตำรวจไปตอนนี้ได้พูดคุยกับลูกสาวแล้ว
ก็รู้มาว่าลูกแค่อยากไปเที่ยวพักผ่อนแต่ไม่ได้บอกกับครอบครัว

เพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาข่าวหายตัวไปเนี่ยบางทีมันชอบจบลงด้วยการ ไปพบว่าเป็นศพอะไรแบบนี้